ต้องยืนแบบไหนเพื่อให้สุขภาพยั่งยืน
คุณเคยปล่อยให้ตัวเองยืนผิดท่าบ้างไหม
หลายคนอาจจะตอบว่าไม่เคย
งั้นเรามาดูวิธียืนยังไงให้สุขภาพดี
เพราะยืนวันหนึ่งก็หลายชั่วโมง
แต่ยืนยังไงให้ไม่ป่วย

ท่ายืนที่ถูกต้องนั้น
ต้องยืนลำตัวให้ตรงและแบ่งเฉลี่ย
ให้น้ำหนักลงที่เท้าทั้งสองข้างเท่ากันพอดี
หู ไหล่ ข้อมือ และข้อเท้าต้องอยู่ในแนวเดียวกัน

ยืนแยกขาทั้งสองข้าง
ห่างกันประมาณหนึ่งกำปั้น ให้ปลายนิ้วเท้ายื่นขนานไปข้างหน้า
ยืนเขม่วท้อง เก็บพุง ไม่ยกบ่าปล่อยตามสบาย
เพื่อให้กระดูกบั้นเอวอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง
ด้านหลังของศีรษะจะรู้สึกเหมือนถูกดึงให้เอียงขึ้นพอประมาณ
แต่หน้าตรงและเก็บคางเล็กน้อย
เพียงคุณค่อยๆฝึกยืนตามห้าข้อนี้อย่างต่อเนื่อง
ก็จะช่วยลดอาการปวดเข่าปวดตามข้อ
ยิ่งฝึกการยืนอย่างถูกวิธี ก็จะยิ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของข้อต่อต่างๆที่ขาได้อีกด้วย
คุณก็จะยืนทำงานได้อย่างสุขภาพดี และยังช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีของตัวเราด้วย